มะลิมากๆเลยนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อใจแม่โบด้วย ก็เลยเป็นประเด็นดราม่า
ขึ้นมาคุณผู้ชม คือก็เดี๋ยวเรามีความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากพี่ธัญญาธัญเรศค่ะ
แล้วก็พี่เป๊กกี้ศรีธัญญานะคะทีมพิธีกรรายการดังกล่าวนี่แหละที่น้องมะลิแล้วก็แม่โบเขาไปออกนะ
ได้เป็นตัวแทนรายการเพื่อขอโทษแม่โบแล้วก็น้องมะลิผ่านหน้าจอทีวีสดๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขณะออกรายการนะคะในวันรุ่งขึ้นเลย คืนนั้นมีดราม่าวันรุ่งขึ้นนั้นขอโทษเลยค่ะ
แล้วก็น้องมะลิเนี่ยได้เสียความรู้สึกกับทางราย
โดยพี่ธัญญานะคะที่เป็นตัวแทนของรายการค่ะก็ชี้แจงว่ารู้สึกเสียใจอย่างสูงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
รับว่าเป็นความผิดพลาดของทีมงานรายการค่ะ
แต่ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายความรู้สึกของแม่โบแล้วก็น้องมะลิแม้แต่น้อยเลยค่ะ
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษแบบนี้ด้วยความจริงใจนะคะ
ในขณะที่แม่โบค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีนะว่าตัวเธอเองเนี่ย
ขอบคุณพี่ธัญญาแล้วก็พี่เป๊กกี้พี่เป๊กกี้นะคะที่เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่

ชี้แจงต่อนะคะว่าเธอที่โพสต์ไปเนี่ยเพียงเพื่อปกป้องแล้วก็ดูแลความรู้สึกของลูกสาว
เชื่อว่าพิธีกรในวันนั้นเนี่ยก็คืออาจารย์เป็นหนึ่งแล้วก็ใบเฟิร์นนั้นได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถแล้วค่ะ
แล้วก็ยังขอโทษไปถึงพี่ธัญญาด้วยนะแล้วก็พี่เป๊กกี้ค่ะที่ต้องมายกมือไหว้ในรายการนะคะ
แทนคนที่เป็นคนที่ผิดสัญญาค่ะ ซึ่งเธอรู้สึกขอบคุณแล้วก็อยากขอโทษกลับจากจากใจจริงนะคะ เช่นเดียวกัน
ซึ่งใต้โพสต์ของแม่โบแวนด้าค่ะสองพิธีกรอย่างอาจารย์เป็นหนึ่งแล้วก็ใบเฟิร์นพัสกรนั้นก็ออกมาคอมเมนต์ขอโทษแม่โบด้วย
เชิญ เวลาเราสัมภาษณ์รายการเงี้ยบางทีเราก็มาไกด์คำถามกันก่อนนะพี่เชอรี่เนาะ ก็ดู แนวทางกันนิดนึง แล้วกัน นะคะ อืม ใช่ ค่ะก็ อาจจะเป็นข้อตกลงที่อาจจะมีการคลาด เคลื่อนไปทำให้รู้สึกไม่สบายใจกันไปในวันนั้น แต่ก็เคลียร์ใจกันไปเรียบร้อย แล้วนะคะคุณผู้ชม ค่ะ อืม